ดูต่อกันที่ความน่ารักไร้เดียงสาของเด็กหลายบ้านกันหน่อยค่ะ
ช่วงนี้อย่างที่บอกไปว่าน้องต้องเรียนออนไลน์กันอยู่ที่บ้าน
ก็ต้องอยู่ที่บ้านหากิจกงกิจกรรมทำกันเยอะเลยค่ะ

คุณพ่อคุณแม่บางทีก็ต้องหาคำตอบให้ลูกเหมือนกันนะคะ
แต่จะให้ดูความไร้เดียงสากันก่อนค่ะ
เป็นความสงสัยของลูกชายคนเล็กแห่งบ้านสะกิดใจนะคะ
น้องเผาเนี่ยน้องเผาบอกว่าไม่รู้ว่าถูกคุณพ่อหรือว่าคุณแม่เอ๋เนี่ย
ห้ามทำนะคะไม่มีคำตอบให้ลูกชาย

จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวไปฟังแล้วสิริจะมีคำตอบหรือเปล่าไปฟังจ้ะ
ถามนั้น ว่าแต่คุณมีอะไรให้ฉันช่วยไหม ทำไมเขาเล่นเกมทุกวันไม่ได้
ฉันไม่มีคำตอบสำหรับคำถาม

ไม่ต้องไปถามสิริลูกไปถามพ่อเอ๋กับเอ้ยไปถาม เออ ไปถามแม่เอ๋
เอ๋กับพ่อป๋อนะคะนี่แหละค่ะก็ต้องไปถามคุณพ่อคุณแม่ดีกว่าว่า
ตกลงคำตอบคืออะไรนะคะส่วนที่บ้านนี้ก็ต้องมีเรื่องมีราวให้ว่า
หัวเราะกันได้ทุกวีทุกวันเหมือนกันนะคะสำหรับแม่เป้ยกับคุณพ่อป๊อปค่ะ
วันนี้น้องปารินมีเรื่องให้อมยิ้มแล้วก็หัวเราะกันตลอดเลยนะ
นอกจากจะเล่นอะไรแบบเด็กผู้ชายเขาเล่นกันแล้ว
เขาบอกว่ามีอีกหนึ่งอย่างช่วงนี้น้องปารินแม้พูดเก่งซะเหลือเกิน

เป้ยเนี่ยแซวนะฮะได้โพสต์ภาพลูกสาวหยิบโทรศัพท์
ทำท่าทางคุยสีหน้าสีตาแบบจริงจังอย่างสุดเลยคุณผู้ชมดูนะคะ

กับอธิบายไว้ว่าในขณะที่พี่โปรดกำลังเรียนออนไลน์เนี่ย
แล้วนางส่งเสียงดังก็เลยโดนเป้ยเนี่ยดุเลย
ดุปุ๊บทำไงคว้ามือถือโทรฟ้องคุณย่าค่ะ

ติ้งหนูเนี่ยให้สิบสิบสิบไม่หักเลยนะคะ
แต่จะบอกเลยว่าที่จะโทรหาคุณย่าเนี่ย
ไม่น่าจะได้โทรจริงนะเพราะว่าโทรศัพท์กลับหัวอยู่นะคุณผู้ชมนะ
เป้ยก็เลยจับได้เห็นไหมว่าหนูเนี่ยแกล้งโทรเออ

เออต้องบอกเลยว่าความแสบความสนนี้
น้องปารินเนี่ยสองขวบกว่าเท่านั้นเองนะจ๊ะ
พัฒนาการดีมากเลยนะ
เป็นเด็กที่มีพี่ชายก็ต้องเล่นอะไรแมนลุยนิดนึงนะคะ
แต่ว่าความซ่าความสนเนี่ยยกให้แล้วก็ความน่ารักยกให้สองบ้านเลยค่ะ
ดีน่ารักดีนะคะดูภาพเด็กเวลาอารมณ์ดีอะเชอรี่นะ